ไม่ใช่ว่าคู่นี้คู่เดียวนะที่เปิดตัวทีเนี่ยก็มีข่าวดีมาฝากแฟน
ยังมีอีกหลายคู่เลยในวงการบันเทิงของเรานะคะ
ส่วนจะมีใครกันบ้างติดตามจากรายงานค่ะ
นาทีนี้มีแต่คนอยากจะเป็นสาววิกกี้สักหนึ่งวัน
เพราะอยากได้สายตาคนคลั่งรักอย่างเวียสุกลวัฒน์บ้างอะค่ะ
คู่นี้ไม่เป็นที่พูดถึงยังไงไหว
ก็พระเอกของเราหวานหวานออกนอกจอสักขนาดนั้น
หลังจากที่ลงไอจีประกาศข่าวดีว่ากำลังจะได้เป็นพระเอกในชีวิตจริงของสาววิกกี้แล้ว

วันต่อมาก็โพสต์รูปคู่กับสาววิกกี้ที่รัก
พร้อมใบทะเบียนสมรสยืนยันสถานะแบบ official ไปเลยสิจ๊ะ
สาดความหวานแบบม้วนเดียวจบจริงจ้า
ต่อกันด้วยคู่ที่ลั่นระคังวิวาวันเดียวกันเป๊ะกับเวียวิกกี้แอร์พันธิลาและไอซ์รัชสิทธิ์
ซึ่งเราก็ได้เห็นหน้านุ่มไอซ์แบบชัดพร้อมกับข่าวดีแบบจริงเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
กับวินาทีที่สาวแอร์โดนคุกเข่าขอแต่งงานไกลถึงอเมริกา
แถมงานนี้ยังได้เพื่อนซีอย่างคุณแม่ลูกดิวช่วยเนรมิตหน้าผมรองเท้าชุด ตลอดจนคลิปที่รวมเพื่อนๆทำเซอร์ไพรส์แอร์
จัดแจงดีจนอีกฝ่ายต้องยกตำแหน่งเจ้าแม่ออร์แกไนท์ให้คุณแม่ลูกดิวไปเลยค่ะ
ส่วนความหวานในงานแต่งยิ่งไม่ต้องพูดถึง
เพราะฝ่ายชายการันตีด้วยความรักและแหวนเพชรถึงหกกรัฐ
พร้อมกับความตั้งใจของทั้งคู่ที่อยากจะมีทายาทปลายปีนี้
ยังไงซะก็ขอให้สมหวังนะคะ เพียงเพียงเพียง
ปิดท้ายด้วยคู่ของมิวนิษฐาและหนุ่มเซน
แม้จะทราบว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานหลักปี
แต่สาวหมิวก็ไม่เคยใจอ่อนลงรูปคู่แบบหวานกับอีกฝ่ายเลย
จนกระทั่งความรักของทั้งคู่เดินทางมาถึงโมเมนต์สำคัญ
ที่หนุ่มเซนต์นั้นขอสาวมิวแต่งงาน
มิวก็เลยขอเก็บความประทับใจดังกล่าว
ด้วยการลงรูปภาพคู่ที่เจ้าตัวกำกับเหล่าเอฟซีเองเลยว่า

ยิ่งตอนนี้ภาพครอบครัวของมิวอบอุ่นขึ้น
เพราะมีโซ่ทองอย่างน้องมารินคล้องใจมิวเซนต์
เห็นกี่ทีก็เป็นบรรยากาศที่น่าชื่นอกชื่นใจจริงๆเลยค่ะ นี่ไงคุณผู้ชมถึงบอกว่า ไปแล้วนะคะ
ไม่ลงรูปคู่แต่เขาหวานกันเยอะนะ